สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสาครับ สวัสดีคุณชนะ
มากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าว

เวลาดีแบบนี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ
แป๊บเดียวก็จะหมดสัปดาห์แล้ววันนี้พฤหัสบดีที่สิบกุมภาพันธ์แล้วนะคะ
ครับในวันนี้เรื่องราวข่าวสารเราก็มีเยอะฮะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมส่งข้อความมาพูดคุยกับเราได้เหมือนเดิมนะครับ
ซึ่งในวันนี้อย่างที่ผมบอกไปมันมีเรื่องหนักเรื่องเบาก็มี
ว่าที่ว่าหนักมันหนักแค่ไหนหรือจะเบาสนุกเป็นอย่างไรกันบ้าง
คุยกันมาได้ผ่านทางไลน์นี่แหละนะคะแล้วก็ติดตามกันไปตลอดทั้งรายการเลยล่ะ
ค่ะ อะเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าว เด็ด สบัด ข่าวเด็ด พ่อค้ายาองค์ลงครับแต่ว่าก่อนอื่นไปดูเรื่องนี้บุกจับเจ้าอาวาสเสพสังวาสมั่วสีกาหลักฐานคาเลยคาที่เลยที่คาด
ผมแต่ท่านบอกว่าเอาไว้แก้ปวดหัว ไม่พอใจโดนขับจี้
ชักปืนยิงคูลั่นกลางถนน
ต้องระวังนะครับมิจฉาชีพหลอกขายของให้กับร้านขายของชำ
งานนี้ใครหลงเชื่อเสียหายหลายหมื่นเลยนะ
เอ้าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

อยากให้ข้อความไลน์ของเราเนี่ยขึ้นเป็นรูปภาพได้จังเลยนะ
ถ้าอยากเป็นรูปภาพอยากให้เป็นอะไรล่ะคะ
เป็นแบบสวัสดีวันพฤหัสสบดีแล้วมีรูปดอกไม้สวย

เออใช่ไหมที่เขาส่งกันสวัสดีวันจันทร์อังคารพุธศุกร์พระฤหัสบดี
วันนี้ก็มาสวัสดีกันได้นะครับส่งมาผ่านทางช่องทางไลน์

รวมไปถึงเป็นสิริมงคล
เราเริ่มกันที่ข่าวนี้กันเลยดีกว่ากับท้าเวสวรรณ
นี่หลายคนกำลังนิยมไปไหว้เลย

ยกมือสาธุเก้าเก้าก่อนเลย จริงครับ อืมยิ่งใหญ่จริงค่ะ
นี่คือบรรยากาศนะครับคุณผู้ชมครับที่วัดแห่งนี้มันเป็นการขอโชคขอลาบจาก
ท้าเวสุวรรณที่วัดแจ้งเมืองเก่าอำเภอประจันตคาม
จังหวัดปราจีนบุรี โอ้โห
ที่นี่หลายคนเขารู้กันดีมาขอโชคขอลาบกันเยอะนี่
ดูสาธุชนดิมากันเยอะจริงครับ
มาขอพรจากรูปปั้นท้าเวสุวรรณสีทอง
เหลืองอร่ามเป็นสีทองแบบนี้เลยนะ
แล้วแบบสวยงามจริงเนี่ยค่ะ
องค์นี้ใหญ่โตเนี่ยสูงสักเท่าไหร่ได้
โอ้โหสูงสิบห้าเมตร
ห้าสิบห้าเมตรห้าสิบเก้าเซนอะ โอ้โห
อะไรจะสูงขนาดนั้นแล้วดูดิดอกกุหลาบเพียบเลย
โอ้มุมนี้สวยเนอะช่างภาพก็ถ่ายมาสวยนะ
จริงผมว่าปีนี้วาเลนไทยปีนี้กุหลาบน่าจะแพง
เพราะว่าใช้ทั้งไหว้เวสสุวรรณท้าเวสสุวรรณด้วยใช้วาเลนไทน์ด้วย
แล้วนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีพวกน้ำดงน้ำแดงอะไรอย่างนี้ครับ
ก็มากราบไหว้กันโอ้ยหลายคนก็อธิษฐานแหละ
ใช่แล้วก็ไม่ทันแค่นั้นไงมีการไปล้วงไข่ในหายสีทองด้วย
แล้วก็จะนำไปเสี่ยงโชคกันแล้วล่ะคุณผู้ชม ดูเธอคนนี้เธออาสาธุขอให้โชคได้ลาภได้สมพรปรารถนาเอาล้วงล้วงคนคนคนเอาเลือกออกมา เลือกออกมาได้อะไรงานนี้ให้คุณผู้ชม ครับ โอ้อะ

เลขสวยพูดเลยว่าสวยมาก

นะค่ะคุณผู้ชมค่ะพาคุณผู้ชมเข้าถ้ำบ้างดีกว่า
เข้าถ้ำเหรอ บุกหน่อยสายบู๊สายลุยหน่อยนะครับ
เข้าไปในถ้ำเราก็จะได้หวังว่าเจอสิ่งสวยงามเป็นหินงอกหินย้อย
แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเสนอไปนะคะงานนี้ไปเจอกับตัวอะไรไปดูค่ะ
มันเส้นเส้นยาวยาวเหมือนกันแบบนี้โอ้ยเอาจริงเถอะเออ
ต้องหลีตาดูคุณผู้ชมมันเยอะมากจริงจริงแล้วถามว่านี่ตัวอะไรเออ
กิ้งกือค่ะ ถามว่าทำไมมันเป็นตัวขาวๆล่ะมันอาจจะเป็นกิ้งกือถ้ำไหมอยู่ในที่ร่มไม่ได้ออกไปกลางแดดเลยสีไม่เหมือนกิ้งกือที่เราเคยเห็นไงคุณชนะ แต่เนี่ย ครับ แปลกดี
นักสำรวจถ้ำอย่างอาจารย์นิวัฒน์วัฒนยมนาพรเป็นอาสาสมัครนักโบราณคดีท้องถิ่นจังหวัดกระบี่
พร้อมกับคณะเข้าไปสำรวจถ้ำที่จังหวัดกระบี
ก็ใช้ไฟฉายขึ้นไปดูอุ้ยมันเต็มไปหมดแบบนี้คุณผู้ชม

มันอยู่ในถ้ำถ้ำธนาคารหมู่สี่ตำบลเขาเขนอำเภอปลายพญาจังหวัดกระบี่นะคะ
เนี่ยคุณผู้ชม แบบเนี้ยอาจารย์แกบอกว่า แล้วอาจารย์แกว่ายังไง
ตัวเองนักสำรวจเนี่ยเข้าไปเจอกิ้งกือค่ะ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยอาจารย์จะเข้าไปเก็บตัวอย่าง
ของเศษกระดูกสัตว์ยุคโบราณแต่ยังไม่เจอ
มันอยู่ในถ้ำจุดที่สองในถ้ำพึ่งนะคะ
ซึ่งสภาพภายในถ้ำเนี่ยจะมีแอ่งศิลาแล้วก็มีขนาดสูงใหญ่สวยงามแบบนี้ค่ะ
อาจารย์บอกอีกนะว่าเคยไปสำรวจถ้ำมาหลายที่ในกระบี่แต่ก็ไม่เจออะไรแบบนี้เลย
คือมันเยอะจริงคือก็เคยเจอบ้างแหละแต่สักประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบตัว
แต่ที่เจอคราเนี่ยโอ้ยมาเป็นร้อยได้อะ จริงค่ะ
ลักษณะนะ มันออกขาว ยาวประมาณ สิบถึงสิบสอง เซนติเมตร
เกือบครึ่งไม้บรรทัศน์น่ะ แหมนึกว่าเส้นเล็ก
คุณก็แหมช่างเปรียบเทียบ
เอาแบบนี้ให้ดูกันเอาไว้มันอาจจะเป็นปรากฏการณ์อะไรหรือเปล่า
หรือเป็นแหล่งที่อยู่ธรรมชาติที่ค้นพบก็ได้นะคะ
แต่ว่าถ้าเราไปเจอแบบนี้จริงก็ต้องระมัดระวังกันนะคะ
ต้องครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวนะช่วงหน้า
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาแล้วมาในเบรกนี้นะครับยังพูดกันถึงเรื่องความเชื่อ มีอีกค่ะ
เรื่องของร่างทรงครับคุณผู้ชมฮะเรื่องของเรื่องจะพาลงใต้ไป
ไปดูร่างทรงการทำพิธีกรรมเกี่ยวกับทางภาคใต้ เรื่องของโนราแหละ ค่ะ มีอีกแล้วนะคะ
มีพิธีกรรมแบบนี้ด้วยเหรอตามไปดูกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงครับ
เป็นพิธีที่เชิญครูโนราโดยร่างทรงที่เชิญครูโนราเนี่ยให้มาสิงสถิตในพิธี

หญิงผู้ก่อตั้งและกำเนิดศาสตร์และศิลป์ของมโนราโบราณนั่นเอง
ในพิธีเนี่ยจะมีการเชิญร่างทรงมาเพื่อปลูกขวานปลุกจิตให้กับลูกหลาน
หรือว่านักแสดงที่สืบเชื้อสายหรือว่าสืบทอดการแสดงโนราจากรุ่นสู่รุ่นในทุกปี
ซึ่งร่างทรงนะครับจะต้องใส่หน้ากากโนราของแม่ศรีมาลาแบบนี้
แล้วจึงทำพิธีเชิญแม่เนี่ยนะฮะให้มาประทับร่าง หากแม่มาประทับร่างก็จะมีการแต่งหน้าทาปาก
พร้อมทั้งให้พรกับลูกหลานครับ
ใช่ค่ะซึ่งพิธีแบบนี้เขาจะทำกันทุกปีนะคะ
เป็นการสืบทอดและคงไว้ตั้งแต่โบร่ำโบราณเป็นการสืบทอดของผู้นับถือมโนรานั่นเองนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมและความเชื่อส่วนบุคคลของคุณผู้ชม
แต่เราอาจจะเห็นลักษณะการแต่งกายหรือว่าพฤติกรรมที่แปลกหน่อยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นความพิเศษและเป็นเอกลักษณ์ของพิธีเขา
ไปตามต่อไปดูกันต่อก็ได้นะคะ
ผมบอกเลยนะในโลกโซเชียลเนี่ยหมุน

แล้วยังไงต่อล่ะเหมือนกับว่าอ้าง
แล้วพอเข้าไปในกุฏิเจอศรีกาอีกอะครับ

เอามัดยังไงครับ มัดยังไงนะคะมัดยังไงนะ ฮะนะคะเมื่อกี้

ถ้าไม่อะไรที่ตอบไม่ได้ยังไม่ต้องตอบครับ ผมตอบ
เพราะเป็นเรื่องจริง ข้างบนเจอยัง เออนี่นี่

หญิงสาวคนหนึ่งนะครับหลบอยู่ใต้บันไดนะครับ เรื่องจริงนะครับไม่ใช่ หลบอยู่ใต้บันไดนะคะ เดี๋ยวว่ามาว่ามาครับ

เข้าไปในกุฏิเจอแบบนี้ครับ

ช่วงที่ตำรวจสภสำรงใต้นะครับ

ท่านเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสวัดบางแพรกด้วยเอาขออภัยครับวัดบางย่าแพรก
ค่ะชาวบ้านเขาแจ้งว่านี่พบเห็นมีผู้หญิงเข้าไปในกุฏิของท่าน
ตั้งแต่ตอนสี่โมงเย็นสามทุ่มก็ยังไม่ออกมา มันแปลกแล้วไง
เจ้าหน้าที่นะตอนแรกนะไปดูกันช่วงแรกกันก่อนนะ
เจ้าหน้าที่ไปเคาะประตูเรียกก่อนก๊อกก๊อกก๊อกท่านเองก็ออกมา
หลวงพ่ออ๋อยก็มาเปิดให้บอกว่าเอามาไหมมาไหม
แต่มาเนี่ยโอ้ดูท่านดิมาสภาพแบบนี้เลยครับ
สวมสบงผืนเดียวนะแล้วก็บอกว่าไม่มีใครอยู่ในนั้นไง
ครับแต่หลวงพ่อคนเดียวอะ อืมแต่ทางตำรวจเขาไม่เชื่อ
ก็เจรจากันอยู่พักนึงนะขอเข้าไปตรวจค้นในกุฏิหน่อย
ไปแล้วค่ะ เข้าไปดูเข้าไปดูซิว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
พอเข้าไปนะคุณผู้ชมฮะสิ่งที่เจออยากจะให้เห็นเหลือเกิน
เจออะไรยางรัดผมของผู้หญิง สีดำดำที่ตอนต้นเนี่ย
ถ้าให้คาดผมให้ดูอะค่ะ แล้วสุดท้ายไปเจอผู้หญิงมาซ่อนอยู่ตรงเนี้ย
ตอนแรกนะผู้หญิงคนนั้นเขานุ่งแค่กระโจมอก
มันแย่จริงคือมีเสื้อในตกอยู่ด้วยอะดูดิ
ตัวนี้ค่ะทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยให้เธอขึ้นไปแต่งตัวให้เรียบร้อยที่ชั้นสองของกุฏินะคะ

เนี่ยคุณผู้ชมหมอปลาหมอปลามาด้วยนะงานนี้
หมอปลาบอกว่าก่อนหน้านี้นะมีชาวบ้านแจ้งว่าเจ้าอาวาสมีพฤติกรรมพาศรีกาเข้ามาที่กุฏิตั้งแต่เย็นจนถึงรุ่งเช้า

ทีมงานก็เลยวางแผนกันคุณชนะเพื่อที่จะหาหลักฐานมัดตัวเจ้าอาวาสได้แล้ววันนี้ก็จับได้คาหนังคาเขา

พฤติกรรมของเจ้าอาวาสองค์เนี้ยค่ะเป็นยังไงบ้าง
พฤติกรรมที่รู้คือมั่วศรีกา ดื่มเหล้า นะแล้วก็ ทำร้าย คนในวัด
เคยร้องไปที่สำนักพุทธไหม เคย

แล้ววันนี้พอเปิดกุฏิมาเจอสีกาไหม
ผมก็นึกว่าเสื้อชั้นในเมียผมมาอยู่ตรงนี้อ๋อไม่ใช่คนละสี
หมอปลาแม่ยังมีอารมณ์มาเล่นมุกอีก
นึกว่าเสื้อชั้นในของเมียเขาไม่ใช่ โอ้
แต่ของใครไม่รู้ล่ะไม่ไม่ขอฟันทงแล้วกัน

อะแต่สรุปครับคุณผู้ชมก็เจอศรีกาจริงๆที่มาอยู่ในกุฏิของหลวงพ่ออ๋อยนะครับ
ชาวบ้านเขาก็แจ้งไปเนอะ
หลังจากนั้นครับเอางี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
พาหลวงตากันไปเลยพาไปหลวงพ่อหลวงพ่ออ๋อยไปไปไปศึกที่วัดทรงธรรมวรวิหาร
ช่วงที่นำตัวไปโอ้โห ชาวบ้านที่เขาไม่พอใจอะมากันเพียบแต่ดูดิ
หลวงพ่ออ๋อยแกยังบกไม้โบกมือให้อีกเอา
ก็อาจจะปัดป้องด้วยนะคะคุณผู้ชมทีนี้เขาคงต้องมีการศึกกันนะคะ
ก็ยังปฏิเสธเสียงแข็งนะว่าไม่ได้เสพเมถุนกับศรีกาในกุฏิ
แต่ที่ยอมศึกเนี่ยก็เพื่ออยากจะให้ทุกคนสบายใจไม่อยากให้เกิดการติเตียนอะไรกัน
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่ได้ทำอะไรผู้หญิงคนนั้น
อะก็มีฝ่ายก็มีเขามีสิทธิ์ที่จะพูดอะนะคะ
นี่ดูช่วงนี้สิวุ่นวายเลยคุณชิสา
คนก็อยากถ่ายคลิปอยากจะมาดูใกล้ก็มีเยอะแยะคราวนี้
พระสังคาราวาสอะไรก็ปนกันไปหมดแล้ว
มันวุ่นวายจริงคุณผู้ชมแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริง
ไม่น่าจะเกิดขึ้นไม่ควรทำอย่างยิ่ง
แต่ว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คงเป็นขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวน

แล้วก็ต้องรอดูว่าท่านจะให้ปากคำยังไงเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนผู้หญิงที่พบในกุฏิเจ้าอาวาสนั้นนะคะตำรวจก็ปล่อยตัวไป

คือมันก็ไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนขนาดนั้นว่าทำอะไรถูกไหม
แต่ว่าในกรณีของเรื่องของสงฆ์เนี่ย
นี่นี่โอ้โหแต่ถ้าเห็นแบบนี้เราก็ต้องบอกไว้ก่อนนะ
โอ้โหการไปทำร้ายร่างกายอย่างนี้เดี๋ยวมันจะเป็นคดีความเพิ่มเติมกันได้นะครับ

ค่ะเข้าใจนะว่าชาวพุทธเองรับไม่ได้อันนี้ศึกเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ยังคงปฏิเสธแหละแต่ยังไงก็ตามเรื่องนี้เราต้องตามให้แน่นอน
ใช่ครับมาดูความคืบหน้ากันต่อไปนะคะคุณผู้ชมมาที่บนท้องถนนกันบ้าง
ยังคงมีเตือนกันทุกวันเกี่ยวกับเรื่องของการขับขี่บนท้องถนนให้ระมัดระวังกันหน่อยระวังคนจะชักปืนขึ้นมายิงขู่แบบนี้
ค่ะ โอ้ เอาอะไรขึ้นมา ใช่ไหม เอาหยิบอะไรขึ้นมา เออปืน ถ่ายคลิปดิถ่ายคลิปดิ ในกล้องนี้มีอยู่ ก็ว่าอยู่ก็เห็นอะไรดำ โอ้โหได้ยินไหม ดังเสียงดังแบบนี้คือเสียงปืนนะคุณผู้ชม
แต่คลิปแบบอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยแต่ก็พอดูออกว่าเป็นลักษณะของรถที่ขับ
ขับกันมาเนี่ยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนในอำเภอทัพสแก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
เจ้าของกล้องที่ติดหน้ารถเนี่ยนะคะเป็นรถกระบะตู้ทึบเพราะว่าเขามีเรื่องกับรถกระบะคันสีดำในคลิปเนี่ย
คือก็ไม่รู้นะว่าก่อนหน้าเนี่ยขับกันมากันแบบไหน นั่นสิคะ
แต่ว่าน่าจะเป็นเพราะรถกระบะคันสีดำเนี่ยนะคะเขาเหมือนกับว่าคิดว่ารถกระบะตู้ทึบ
จงใจขับแช่ขวางทาง ฝั่งเลนในเนี่ยเขาต้องขับเร็วถูกไหม
แต่เขาก็ไม่ยอมแบบเบี่ยงให้รถคันนั้นแซงไปไง
ก็เลยคิดว่าเป็นปัญหากันหรือเปล่าก็เลยมา ขู่กันแบบนี้
เอาปืนยิงขึ้นมาขู่กันอย่างที่เห็นนะคะ อะคนที่เขาถ่ายคลิปนะครับ
หลังเกิดเหตุเขาบอกว่าไม่ได้ไปแจ้งความนะเพราะว่าคลิปจากกล้องหน้ารถเขาไม่ค่อยชัด
แต่เอามาโพสต์เอาไว้แบบนี้ฝากเตือนภัยกันเพราะว่ายังไงซะ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนฝ่ายรถข้างหน้าหรือฝ่ายรถข้างหลังนะครับ
ขับรถก็ควรจะต้องมีน้ำใจให้กันแล้วถ้ามาหัวร้อนกันบนถนนแบบนี้
สุดท้ายมันจบไม่สวยสักคนหนึ่งครับฝากกันเอาไว้ตรงนี้นะ ใช่ค่ะ
อะเรื่องนี้กันบ้างนะครับหวาดเสียวจริงเรื่องของการปาดหน้า
โอ้มาอีกแล้วทุกวันเลย โอ้โหมันมีโอกาสมากครับที่จะเกิดอุบัติเหตุ
อย่างที่จะให้ดูเนี่ยมันนิดเดียวจริงครับ
โห ปาดไปแบบนี้เลยอะคุณชิสา วินาทีเดียวเท่านั้นนะคะ

โอ้โหหวิดมากเลยนะครับ คือมอเตอร์ไซคันอื่นเขาขับพ้นไปแล้วไงคะ
เป็นช่วงต้นต้นของไฟเขียวแต่รถมอเตอร์ไซค์คนที่คนขับใส่เสื้อสีส้มเนี่ยนะ
คิดยังไงอะคือแซงขวาปาดมาหลายเลนแล้วแถมแซงรถใหญ่อีกต่างหาก
ฝากเตือนจริงนะครับเพราะว่าคุณเอาชีวิตมาทิ้งง่ายเลยนะครับ
ถ้าพลาดไปนิดเดียวนี่คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตนะใช่
ขอบคุณคุณบีบีชาแนลยี่สิบห้าด้วยนะคะก็นำเรื่องราวนี้มาแชร์บนโลก
ติ๊กต๊อกให้เราได้ดูกันนะคะก็ถือว่ายังเคราะห์ดีที่ผ่านพ้นไปได้ ครับ
ไม่เกิดอุบัติเหตุนะแต่ว่าคุณผู้ชมใครที่ใช้รถใช้ถนนก็คงทราบกันดี
เรื่องเกี่ยวกับไฟจราจรถูกไหมคะถ้าเห็นไฟแดงก็ต้องหยุด หยุดเลย
ถ้าไม่หยุดเป็นแบบนี้ไงฮะ
มันชัดเจน ชัดเจนครับรถทางตรงนะคุณชิสา นะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ดูนะฮะมันเป็นทางไฟเขียวของเขา
ก็คือที่เราเห็นในคลิปนี้เลยนะคะ
แต่ว่าฝั่งขวาเนี่ยคุณผู้ชม
ฝั่งขวาเนี่ยโผล่มายังไงคะโผล่มาอย่างจังอะ
ก็มาชนกับฝั่งที่เขาเป็นไฟเขียวอะค่ะ ชนกันดังโครมเลยค่ะอืม
ไม่ว่าจะมาด้วยเหตุผลกลใดแต่มันก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้ว
เพราะฉะนั้นย้ำเตือนกันตรงนี้ว่าดูไฟให้ดีอย่าเหม่อลอย
เข้าใจนะบางทีเราคิดอะไรเพลินหรือดูหรือฟังอะไรเพลินแบบนี้
มันลืมดูเหมือนกันใช่แต่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตั้งสติก่อนสตาร์ท
แล้วขับรถด้วยความตั้งใจจะไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ
ขอบคุณติ๊กต๊อกของคุณบอยสรรยูด้วยค่ะ
พูดถูกครับคุณชิสาครับมาเรื่องนี้กันบ้างฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องป้านะอา

ใครนะครับที่เปิดร้านขายของชำระวังพวกมิจฉาชีพบางราย
มาถึงที่ร้านแล้วมาหลอกให้ซื้อสินค้าแบบยกโหลก็มันถูกนี่
จะได้เอาไปขายได้ราคาใช่ไหมล่ะสุดท้ายโดนหลอกครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านขายของชำแห่งหนึ่ง
ในอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชบันทึกเอาไว้ได้เลยนะครับ
ผู้ชายสามคนเนี่ยเขาอ้างตัวว่าเป็นเซลลแมน ทำทีมาเสนอขายสินค้า
กลุ่มชายคนนี้นะครับก็บอกว่านี่ถ้าซื้อแบบยกโหลกับเขานะ
รับรองถูกถูกที่สุดแล้วเขาว่าอย่างนั้น
ที่ขายบ้างอะแชมพูสบู่ขนมอบกรอบเครื่องดื่มต่าง
ก็ร้านขายของชำนี่ก็ซื้อเอาไว้ตุนเอาไว้
เดี๋ยวจะได้ขายได้ระคงราคาได้กำไรกันไปค่ะแล้วก็ยังไงต่อ
เจ้าของร้านเขาก็ตกลงปงใจจะซื้อสรุปก็ซื้อกันมาในราคา
เป็นมูลค่ารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท
พอตกลงกันแบบนี้แล้วชายกลุ่มนี้ก็เลยนำสินค้ามาลงไว้ให้
หนึ่งหนึ่งก่อนเนี่ยนะคะเออส่วนสินค้าที่เหลืออืม
ก็นำมาส่งทีหลังอ๋อจนกระทั่งว่าเจ้าของร้านเนี่ย
มาตรวจสอบของดูถึงจะรู้ว่าสินค้าที่ลงเอาไว้
ที่สั่งเอาไว้เนี่ยไม่ตรงกับบินที่ซื้อ เอามันไม่เหมือนกันนี่
ผิดพลาดแล้วแบบนี้ต้องโทรแล้วต้องโทรถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยโทรไปตามเบอร์ที่ทางชายกลุ่มนี้เขาให้ไว้แต่คุณผู้ชมคะ
ตืดตืดตืดไม่สามารถติดต่อได้ เออก็เลยเชื่อเลยว่าทั้งสามคนนี้ เอ้า
เป็นแก๊งมิจฉาชีพมาหลอกขายสินค้านะคะ งานเนี้ยโอ้โหเสียหายเหมือนกันนะ
ตั้งหลายหมื่นอะ อ้าวก็จ่ายไปแล้วอะเท่าไหร่ล่ะหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย
แต่มาเช็คไอ้ของที่กลุ่มนี้เอามาวางไว้ให้เนี่ยมันราคารวมแล้วแค่สองพันกว่าบาท
ขาดทุนไปตั้งหมื่นกว่า โอ้แบบนี้รีบไปแจ้งความกับทางตำรวจเอาไว้เลยนะครับ
แล้วก็นำเรื่องนี้มาโพสต์ในโซเชียลเอาไว้ด้วย
จะได้เห็นหน้าค่าตาของคนกลุ่มนี้ ถ้าสมมุติว่าสามคนนี้
พวกคุณไม่ใช่มิจฉาชีพคุณรีบมาแสดงตัวแล้วก็เอาเงินมาคืนหรือ
เอาสินค้ามาให้ตรงกับที่พูดคุยกันเอาไว้ คือตอนแรกบอกเดี๋ยวจะเอามาเพิ่มให้
ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นก็มาแสดงความบริสุทธิ์ใจ ก็เอามาเพิ่มซะให้ครบ
แต่ถ้าไม่มาแล้วก็เจอตำรวจแน่นะครับก็ไปแจ้งความแล้วนะ
วงจรปิดก็มีด้วยนะคะหลักฐานชัดเจนนะอย่าหลอกกันแบบนี้เลย
ทำมาหากินน่ะนะคะใช่ครับไปดูเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องความทุกข์ความเดือดร้อนของ
คุณตาคุณยายผู้สูงอายุที่จังหวัดลำพูนคุณชนะ โอ้
ฝากเงินเอาไว้กับธนาคารหมู่บ้านแต่พอจะไปเบิกจะไปถอน
กลับไม่มีเงินให้บอกมีแต่ตัวเลขเอ้าอย่างนี้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไม่พอใจ

ค่ะเนี่ยค่ะก็คือเป็นความเดือดร้อนนะนะไม่งั้นไม่มารวมตัวกันแบบนี้
แล้วการส่งเสียงส่งพลังกันพร้อมกันแบบนี้มันแสดงถึงความสมัครสมานสามัคคีในการมาเรียกร้อง
เอางี้เดี๋ยวพวกเรานะครับคู่กัดสะบัดข่าวเดี๋ยวจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงให้

พูดกันเลยว่าในโลกโซเชียลที่จังหวัดลำพูนเนี่ยนะคะเขาเผยแพร่คลิปผู้สูงอายุ
หลายคนที่เขามารวมตัวกันอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้อยู่ที่หมู่เก้า
วิงวอนขอทวงเงินฝากของแต่ละท่าน
ฝากเอาไว้กับสถาบันจัดการเงินกองทุนชุมชนหมู่บ้าน

โดยเขาได้นำเงินที่เก็บหอมรอมริบมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์
จากที่ทำงานมาจากที่ลูกหลานให้มา
สะสมไว้หลายปีเอามาฝากกับกองทุนนี้ไงคะ

คือสองปีที่ผ่านมาชาวบ้านเขาบอกว่าไม่สามารถถอนเงินที่ฝากเอาไว้ได้
เนื่องจากเงินมันหายไปจากระบบเท่าไหร่

คือทางคณะกรรมการชุดเดิมไม่สามารถชี้แจงได้ว่าเงินมันหายไปไหน
ชาวบ้านเขาก็ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็รวมตัวกันนะ
ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพลีเกือบสองปีแล้ว

คืบหน้าเลยชาวบ้านเขาว่าอย่างนั้นนะคุณตำรวจนะ
บอกขอความเป็นธรรมหน่อยเพราะพวกเขาทำมาหากินสุจริต

อย่างคุณป้าไพรวันทะสุใจอายุห้าสิบแปดปีเนี่ย
คุณป้าเป็นผู้พิการตาบอดสองข้างเลยนะ
แล้วมีอาชีพเป็นหมอนวดแผนโบราณ
คุณคิดดูกว่าป้าจะทำงานหาเงินได้อะ
ตาบอดนะ เสียใจมากนะคะ
ป้าบอกพร้อมทั้งน้ำตาเลยบอกว่าได้นำเงินจากการทำงานที่เก็บเล็กผสมน้อย
รวมเอาไว้กว่าสองหมื่นหกพันบาทไปฝากไงนะคะ
แต่พอธนาคารหมู่บ้านเกิดปัญหาเงินหายไปจากระบบ
ป้าตามองไม่เห็นอนาคตก็มองไม่เห็นเหมือนกันคราวนี้

แล้วช่วงนี้โควิดไม่มีคนมานวด
พอจะถอนเงินมาใช้มันก็ไม่มีไงคะ
ทำยังไงป้าบอกไม่ไหวเลยจริงค่ะ
อีกคนนึงนะคะก็คือ อดีตผู้ใหญ่บ้านอ๋อนี่ครับ
นายนรงกรคำแปงอายุห้าสิบแปดปีเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน
เปิดเผยว่าตลอดเกือบสิบปีที่ผ่านมานะ
ลูกบ้านกว่าสี่ร้อยคนนำเงินไปฝากเอาไว้
กับสถาบันจัดการเงินทุนชุมชนหมู่บ้าน
แล้วก็มีคณะกรรมการดูแลจำนวนสิบสี่คน
คือตอนแรกฝากมันก็โอเคไง
คือการฝากเงินเนี่ยก็มีบัญชีแบบฝากถอนได้ทุกวันศุกร์
และแบบเงินสัจจะที่ฝากประจำทุกเดือน
คือในต่างจังหวัดที่เป็นการรวมตัวฝากเงินอย่างนี้
เขาจะมีอยู่สำหรับเงินสัจจานะครับไปลองหาดูแล้วกัน
แล้วอย่างนี้จนกระทั่งต้นเดือนมกราคมสองพันห้าร้อย
ประธานกลุ่มมีการสรุปบัญชีการเงินของปีหก
หน้าชาวบ้านว่ามีเงินกว่าหกล้านบาท

แต่ปรากฏว่าต่อจากนั้นไม่กี่เดือน
ขาดสภาพคล่องสมาชิกเริ่มถอนเงินไม่ได้ครับ
อ่าทีนี้ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

บอกว่าก็ได้มาขอความช่วยเหลือจากธนาคารออมสิน
และหลายหน่วยงานก็มาช่วยตรวจสอบรับฟังปัญหา
แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่มีทางออกให้กับเรื่องนี้

ผู้สื่อข่าวก็ไปถามทางตำรวจเลยนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสิทธิพรบัวสุขผู้กำกับการสพลิ
ท่านก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าทางคดีนะว่า
คดีนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนได้ดำเนินการ
ก่อนที่ตนเองจะมารับตำแหน่ง
ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานเสร็จสิ้นแล้ว
และได้มีการนัดคณะกรรมการทั้งสิบสี่คน
ของสถาบันจัดการเงินทุนชุมชนหมู่บ้าน

พรุ่งนี้สิบโมงนะคะโดยสำนวนคดีก็พร้อม
ที่จะส่งฟ้องให้อายการแล้วก็ถือว่า

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตามกันต่อนะคะ
ว่าเรื่องนี้จะได้รับการคลี่คลายอย่างไร
เป็นห่วงเป็นใยคุณป้าคุณลุงคุณตาคุณยายหลายคนเหมือนกัน
เงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านนั้นมีค่าแต่เรายังไม่รู้ว่าตอนนี้เงินมันหายไปไหน
เป็นกำลังใจ เออฝากไปยังคุณตำรวจช่วยตามหน่อยนะครับอะเรื่องนี้ครับ เงินเลยเล่นมายากลคุณชนะ
วัยรุ่นเลือดร้อนที่ร้อนเพราะว่าโอ้โหแฟนแฟนก็ทิ้งไปไปมีคนอื่น
แล้วไอ้คนอื่นที่ว่าเป็นใครรุ่นน้องของเขาเอง
มีอะไรผมปะเนี่ย
ถ่ายอยู่จะไปแจ้งความไม่หนูไปมาเขาเขาไล่หลายรอบแล้ว
หนูไปแจ้งความหลายรอบแล้ว กูเป็นคนคุยกับพี่เอ
คุยหน้าวัดด้วยไอ้นนท์ก็อยู่ ใจเย็นหนุ่มใจเย็นหนุ่มหนุ่มใจเย็นหนุ่มหนุ่ม ทำไมอะทำไมอะ หนุ่ม หนุ่ม หนุ่ม
ใจเย็น หนุ่มใจเย็นเลิกเลิกเลิกเลิก
ใจเย็นใจเย็น หนุ่ม หนุ่มพอแล้ว เฮ้ย มาดิ มาดิลุมเหรอ กูลุมอะไรแล้วมึงมาทำมาทำไม ทำไมทำไม เดี๋ยวกู
มันไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรหรอกได้หรอกครับ ใช่แล้วยิ่งทำให้แย่กว่าเดิมด้วยอะ
ถูกต้องฮะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ย่านประชาอุทิศ ทีมข่าวของเรานะครับก็ไปพูดคุยกับนางสาวตองและนายนนท์
คนนี้เขาเป็นแฟนกันเขาเล่าว่าคนที่มาก่อเหตุทำร้ายนายนนท์เนี่ยก็คือนายอ้ำแฟนเก่า
เลิกกันไปแล้วสองปีกว่านายอ้ำเนี่ยช่วงที่เลิกลากันไปเขาบอกว่าเขานั่นน่ะติดคุก
คือเรื่องของเรื่องวันอังคารที่ผ่านมาตัวเธอที่ชื่อตองนะไปกับแฟนใหม่ก็คือนายนนท์
ไปส่งของที่หมู่บ้านตรงนั้นแหละแล้วไปบังเอิญเจอกับในอ้ำในอ้ำเนี่ยเป็นแฟนเก่าไง
พออ้ำเห็นเท่านั้นแหละโอ้โหตรงดิ่งเข้ามาหาท้าตีท้าต่อยกับนายนนท์
ซึ่งเป็นแฟนใหม่ตามในคลิปนั่นแหละครับรอปภในหมู่บ้านก็มาห้ามนะ
นายอ้ำเนี่ยแฟนเก่าเนี่ยถึงยอมแยกย้ายตอนแรกน่ะตัวผู้หญิงก็คิดว่าเอาจะจบแล้ว
แต่ตอนออกมาจากหมู่บ้านตรงนั้นมาเจออีกโอ้โหมียกสองมั้ง

ใช่แล้วค่ะเธอเองก็ไม่คิดนะคะว่าในอ้ำแฟนเก่าเนี่ย
ผูกใจเจ็บจนถึงขั้นมาทำร้ายร่างกาย
ก็กลัวว่านายอ้ำจะตามมาทำร้ายจนถึงชีวิตอีก
ก็เพิ่งจะมีลูกด้วยกันอายุห้าขวบเท่านั้นเองนะคะ
แล้วก็แบบว่ายังไงหนูทิ้งเขาตอนเขาอยู่ข้างในอะไรอย่างนี้แบบไม่ไปเยี่ยมเลย
แต่หนูไปไปแต่หนูก็ไม่อยากไปหรอกหนูไม่มีตังค์หนูไปหนูก็ต้องเสียตังค์แบบ
เอาฝากให้เขาอะแล้วหลังหลังหนูไม่ได้ไปเขาก็โทรมาว่า
เขาเขามีปัญหาติดคุก เราก็เลยเลิกจากเขาอะไรอย่างเงี้ย คิดอย่างนั้นเนาะ ใช่ค่ะ ใช่แต่หนูก็อยากให้ฟังหนูบ้างว่า
หนูคบกับเขาหนูเจออะไรมาบ้างแต่อ้ำมันไม่รู้มั้งว่าหนูโดนพวกพี่เขาว่าด่ายังไง
มอันนั้นคือฝั่งของผู้หญิงที่บอกถึงสาเหตุของการเลิกรานะ
ในอ้ำแฟนเก่าฟังของเขาบ้างไหม อะผู้สื่อข่าวของเรานะครับ ดีค่ะ
ก็พูดคุยกันทางโทรศัพท์กับนายอ้ำแฟนเก่านั่นแหละเขาบอกนะครับว่าเนี่ยฮะ
ไอ้สาเหตุที่ต้องไปทำร้ายนายนนท์แฟนใหม่รวมไปถึงไปเจอกับนางสาวตองเนี่ย
เหตุเพราะว่าเขาแค้นแค้นที่ว่ารุ่นน้องเขาน่ะไปแย่งแฟนเขาไป
ในช่วงที่เขาติดคุกเขาคิดว่าเนี่ยแอบคบกันใช่ไหม
ระหว่างที่เขาน่ะติดคุกอยู่แล้วที่ผ่านมาเขาบอกแบบนี้ว่า
นางสาวตองซึ่งเป็นอดีตแฟนของเขานะไม่เคยบอกเลิก และ
แรกก็มาเยี่ยมที่คุกด้วยแต่ระยะหลังบอกว่า
ไปทำงานที่ต่างจังหวัดแล้วพอตัวเขาพ้นโทษมา
มารู้อีกทีแฟนเขาไปกินอยู่กับนายนนท์ซึ่งเป็นรุ่นน้องไปแล้ว
ก็เลยเจ็บแค้นก็เลยเจอหน้าก็เลยเก็บอารมณ์ไม่อยู่
ก็เป็นไปตามนั้นแหละครับ ค่ะ แล้วผู้หญิงครับ
คือ ก็ตอนผมอยู่ข้างในเขาก็ยังท้ายิงท้าอะไรผมบอกว่าจะออกมาก็มายิงตัวตัวอะไร
ไม่รู้เขาอะครับเขาฝากพี่ชายผมไปบอก เหมือนเหมือนเหมือนแฟนของของตองเขาอะนะ

มาเอาของของผมไปแล้วอย่างนี้เป็นรุ่นน้องในโรงเรียน
ถ้าเป็นคนอื่นผมไม่ทำอย่างนี้หรอกครับพี่ โอ้
เป็นความคิดเห็นของทุกฝากฝ่ายแล้วกันคุณผู้ชม

รวมถึงนายนนท์และนางเสาตองมาไกลเกลี่ยกัน
วันไหนวันไหน ที่สิบสี่วันกุมภาพันธ์วันอะไรนะวันวาเลนไทน์
โอ้ยมาไก่เกลี่ยวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
ก็หวังว่าจะใช้ความรักช่วยสมานกาวใจให้ทุกคนนั้นคุยกันรู้เรื่อง
กลัวจะไม่รู้เรื่องอะสิเป็นวันอื่นได้ไหมล่ะ

คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้น่ารักดี

น่ารักมากแต่ทีนี้มันหาย
โอ้โหแต่ยังเคราะห์ดีได้คืนมาแต่สรุปถามจริง
ใช่ใช่ตัวนั้นหรือเปล่า
ตัวนั้นที่ประกาศตามหาหรือเปล่าครับ
เปิดประตู

แล้วที่กลับมานี่เหรอคะ โอ้ย ใส่บีอะไรนะ
พันอะไรนะขนเกลียนขนาดนี้แล้วแบบมีถุงทงถุงเท้า

ไซบีเรียบ ขนหายเรียบ นี่คือน้องตาสวยหมาพันไซบีเรียน
เจ้าของก็บอกว่าหายไปแล้วตามหาอยู่หลายวัน
สี่วันนู่นน่ะสุดท้ายได้น้องคืนกลับมาให้ดูภาพตอนประกาศตามหา โอ้น่ารักขนปุกปุย
น้องตาสวยสภาพแบบนี้ ค่ะสีขาวดำเห็นชัดเจนเลย
แต่ผ่านไปสี่วัน กลับมาปุ๊บ
โอ้โห หายเลย ขนหายไปเลย เหลือแต่ตรงหัวเนี่ยคุณผู้ชม
คือคนที่เขาเจอเขาบอกว่าเจอเนี่ยมันห่างจากบ้านไปประมาณสักสิบกิโลเมตร
มีคนมาแจ้งบอกว่าโอ๊ยน้องน้องเนี่ยนะฮะไปเล่นนู่นเล่นนี่
เปื้อนดินโคนไปซะหมดเออแล้วยังไงรู้ไหมด้วยความที่ว่ามันเปื้อนแต่ดินแต่โคนอะ
มันแห้งมันเกาะขนแล้วไซบีเลียนคุณผู้ชมขนมันยาว
โอ้โหทีนี้ถ้าจะอาบถ้าจะสระก็คงจะใช้เวลานาน ตัดมันซะเลย ก็เลย
ไม่ได้ตัดแล้วอย่างนี้โกนแล้วโกนซะเฮียนเลยอะ
โอ้โหแต่เหลือถุงเท้าเอาไว้ให้ด้วยดูหน้าน้องดูหน้าน้องสิ
คือหน้าน้องเศร้าซึมมากอะคุณชนะ เอาดูดูก่อนก่อนที่จะหายไปนะ
แล้วพอหายแล้วกลับมาสู่ที่บ้านหน้าตาเป็นไง
ดูอีกทีเนี่ยแล้วดูดิซึมเลย ซึมคอตกเลยคุณชนะคุณผู้ชมดูสิ
หางเป็นพวงเหมือนเดิมโอ้โหไม่รู้จะนิยามน้องว่ายังไง
เอาอย่างนี้ข้อคิดเรื่องนี้อย่าปล่อยให้สุนัขหายจากบ้านไป
จริงครับสนุกสนานกันเท่านี้คุณผู้ชมแหมเล่าข่าวแป๊บเดียวหมดเวลาซะแล้ว
อีกแล้วเหรอคะว่าไม่เป็นไร ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามเราถึงช่วงท้ายของรายการ

ใช่ค่ะวันนี้เราก็จะลาคุณผู้ชมกันไปด้วยภาพน่ารักปิดท้ายให้คุณผู้ชมได้ดูกันสนุกสนานนะคะ
ก็คือภาพของกีฬามวยมันจะมันขนาดไหนรอติดตามแล้วก็รายการต่อไป
ข่าวเย็นไทยรัฐค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป